ผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะฮะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปหาแฟนสาวของเขาที่บ้าน
เมื่อคืนนี้นะครับประมาณห้าทุ่มเจอพี่ของแฟนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ไล่ยิงอืมตายอยู่คาบ้านอะคือหนีจากชั้นสองนี่กระโดดลงมาเนี่ย
ยังตามมายิงอะแล้วก็เสียชีวิตค่ะนะครับทีนี้ฝ่ายของแฟนสาวของผู้ตายเนี่ย
ให้การก็ยังวกวนอยู่แต่ว่าที่สุดแล้วไปมา
ตำรวจก็ สอบสวนจนทราบเรื่องราวแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในท้องที่ของสพเมืองสุราชธานี
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ในซอยตลาดล่างสามสิบเจ็ดตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีนะฮะ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
ที่บริเวณระเบียงชั้นสองมีร่องรอยกระเบื้องกันศาสตร์แตกระจายนะฮะ
ส่วนข้างบ้านนะตรงชั้นล่างเนี่ยพบศพนายสุริยาแซ่ตั้นอายุสามสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างบ้านสภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดแขนยาวสีเทา
กางเกงยีนขายาว มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดนะฮะ
ห่างจากศพสักสามเมตรมีหัวกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งหัวนะครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนแฟนสาวของผู้ตายชื่อว่านางสาวเกรดกนกอินทพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็อยู่ในอาการตกใจเลยตอนนั้นมีเลือดเปื้อนตามแขนกับลำตัวด้วย
ทำให้รู้ว่าคนที่ก่อเหตุยิงนายสุริยาจนเสียชีวิตเนี่ย
คือนายพดุงวิทย์ทองสำริทอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟนของผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุ นางสาวเกรดกระหนกบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยมาหาเธอที่บ้าน ก็คุยกันอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน
อยู่ดีนะครับนายพดุงวิทย์มาแล้วก็มีปากเสียงกัน
แล้วก็ชักปืนออกมาไล่ยิงผู้ตายก็คือนายสุริยาวิ่งหนี
กระโดดจากระเบียงชั้นสองลงมาข้างล่าง จนกระเบื้องแตกหมดเลยนะครับ
แต่ก็ยังถูกนายพดุงวิทย์ตามมายิงจนเสียชีวิต
แล้วนายพดุงวิทย์ก็ขับรถยนต์โตโยต้านะไม่ทราบรุ่นสีบรอน
หมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายเก้าศูนย์เจ็ดสี่นครราชศรีมาหลบหนีไป
ตอนนี้ยังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
แต่ทีนี้หลังจากสอบปากคำกันอย่างละเอียดแล้วนะครับ
พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกว่า จากการสอบสวนอย่างละเอียดทำให้ทราบว่านางสาวเกรดกนกนั้น
เคยแต่งงานแล้วก็มีลูกหนึ่งคนกับสามีเก่า
แล้วพอเลิกลากันไปก็มาคบหากับนายพดุงวิทย์
ค่ะอ่าสักเมื่อหกเดือนที่แล้วอืมแต่ไปมาเนี่ยปรากฏว่า
เขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เป็นญาติกันผู้หญิงก็เลยตีตัวออกห่าง
ใช่ก็ต้องก็คบกันไม่ได้โดยปริยายอะ แต่นายพดุงวิทย์เนี่ยไม่ยอม ค่ะ
คือพอ พยายามตีตัวออกห่างจากนายพดุงวิทย์นางสาวเกรดกนก
ก็มาคบหาดูใจกับนายสุริยาผู้ตาย สักสามเดือนแล้วนะครับ
นายพดุงวิทย์ก็ไม่ให้คบหาก็พยายามห้ามตลอดนะไม่ยอม
ก่อนเกิดเหตุนางสาวเกรดกระหนกก็ คุยกับนายสุริยาอยู่ที่ชั้นบนของบ้านนะ
ปรากฏว่านายพดุงวิทย์มาหาที่บ้านแล้วก็เจอฮะก็เลยบุกขึ้นมาไล่ยิงเขาเลยนะครับ
อ่าแล้วก็ขับรถยนต์หลบหนีไป อืม
ตอนนี้ตำรวจก็ ขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้วนะฮะกำลังติดตามตัวอยู่